ดูเรื่องของคุณยายสองพี่น้องหน่อยนะครับอยู่ที่จังหวัดแพร่นะฮะ
ลูกหลานหรือว่าชาวบ้านบอกว่าเออมันก็เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจเหมือนกัน ค่ะ
แกเสียชีวิตในวันเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องราวในครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นในพื้นที่บ้านปงป่าหวายอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่นะครับ
บ่ายเมื่อวานนี้ คุณยายสองท่านสองพี่น้องนะฮะเสียชีวิต วันเดียวกันเลยนะครับในเวลาใกล้ๆกันเลย
ตอนนี้ศพตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่คู่กันที่วัดพงป่าหวาย
สองแม่เท่านะฮะแม่เท่าสองพี่น้องคุณยายวิไลโปธาตุอายุเจ็ดสิบหกปี นะนี่เป็นพี่นะฮะคุณยายวิไลนะครับ
คนน้องคือคุณยายบัวลอยจันเสนาอายุเจ็ดสิบห้าปี ลูกหลานนำศพ มา บำเพ็ญกุศลนะฮะตั้งโลงไว้คู่กันนะครับ ที่วัดพงป่าหวาย
ลูกสะพ้ายของคุณยายบัวลอยนะหรือว่ายายลอยนะฮะบอกว่าเช้าเมื่อวานนี้ นำอาหารไปให้แม่นะครับ
ทีนี้พอเข้าไปหาแม่ในห้องเนี่ยเรียกยังไงก็ไม่ขานรับ พอเดินเข้าไปดูพบว่าแม่ที่นอนอยู่ในผ้าห่มเนี่ยนะฮะ
ตอนนั้นสภาพตัวแข็งหมดแล้วก็เลยแจ้งญาติญาติให้มาดูกัน ขณะที่กำลังดูยายบัวลอยกันอยู่เนี่ยนะครับ
ยายบัวลอยเป็นคนน้องนะฮะอายุเจ็ดสิบห้าญาติของคุณยายวิไลที่เป็นพี่สาวของคุณยายบัวลอย
คุณยายวิรายุเจ็ดสิบหก วิ่งกระหืดกระหอบมาจากบ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งนะฮะแต่อยู่ไม่ไกลกันมาก
มาบอกว่านี่คุณยายวิไลเนี่ยใกล้จะสิ้นใจแล้วนะ อยากให้คุณยายบัวลอยน้องสาวเนี่ยไปดูใจที่บ้านหน่อย
แต่ทางฝั่งบ้านนี้บอกว่าก็ไม่ทันเหมือนกันนะ คงไม่ได้ดูใจหรอกเพราะว่าคุณยายบัวลอยแกไปแล้ว
นี่ฮะ สุดท้ายอีกแป๊บเดียว ฝั่งบ้านนั้นเนี่ยเขาก็โทรมาแจ้งบอกคุณยายวิไลก็เสียชีวิตแล้วเหมือนกัน
เสียชีวิตวันเดียวกันเลยครับในเวลาใกล้เคียงกันเลยนะฮะ
ทางลูกหลานก็เลยนำศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลไว้คู่กันนะฮะที่วัดพงป่าหวาย
ชาวบ้านที่รู้ข่าวนี้เขาก็พูดกันปากต่อปากนะครับบอกว่าโอ้โหนี่สงสัยพี่น้องเนี่ยเขาจูงมือไปสวรรค์ด้วยกันเพราะพี่น้องคู่นี้เขารักกันมากนะครับ
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตนะครับแพทย์ชนสูตรนะครับบอกว่าทั้งคุณยายวิไลและคุณยายบัวลอยเสียชีวิตด้วยโรคชรานะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปนะฮะ ก็พบว่าทางนี่ครับลูกหลานนะครับได้ทำพิธีตานข้าวของพร้อมกับเฮือนน้อย อ่าตานก็คือทานนะฮะหรือว่าถวายครับ
ถวายข้าวของแล้วก็เรือนนะฮะเรือนน้อยๆเนี่ยฮะสองหลังให้กับผู้เสียชีวิตทั้งสองนะครับ ก็มาช่วยกันตกแต่งรถแห่ศพด้วยนะครับ เพื่อเตรียมพิธีฌาปนกิจในวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วเขาก็จับกลุ่มพูดคุยกันเรื่องความรักของสองพี่น้องนะฮะ แล้วก็ความแปลกนะฮะที่เสียชีวิตในเวลาไล่เลี่ยกันในวันเดียว

สิบสองธันวาคม ลูกสะพ้ายนะฮะก็คือเมียของลูกชายของคุณยายนันทา
เนี่ย คลอดลูกเป็นแฝดผู้หญิงนะฮะเขาเพิ่งตั้งชื่อกันชื่อน้อง
ใบหม่อนกับน้องใยไหม นะก็มีศักดิ์เป็น หลานฝาแฝดนะของผู้
ตายทั้งสองคนนะครับ นี่นะฮะแล้วผ่านมาไม่กี่วันเองคุณยายทั้งสอง
ก็เสียชีวิต อ่า นี่เห็นไหมครับ มันเป็นเรื่องที่ทางครอบครัวเขาบอก
ว่ามันก็เออมันก็เหลือเชื่อเหมือนกันนะก่อนที่คุณยายทั้งสองคน
จะเสียชีวิตเนี่ยทางฝั่งของที่เชียงใหม่เนี่ยบอกว่าฝาแฝดทั้งสอง
ที่เพิ่งเกิดได้แค่สิบวันเนี่ยร้องไห้กันไม่หยุด จนกระทั่งมี
คนโทรไปบอกบอกว่านี่ยายลอยกับยายไลแกตายแล้วนะ เชื่อไหม
เด็กฝาแฝดเนี่ย เสียงนี่เงียบเลยฮะ คือก็เลยเชื่อกันว่าคุณ
ยายทั้งสองคน อาจจะคือฝาแฝดคู่นี้ที่เกิดมาก่อนไม่กี่วัน
ก็ได้ เขาก็เลยเอา ทูบเอาเทียนไปไหว้กันทำพิธีผูกข้อไม้
ข้อมือให้กับเด็กแฝดทั้งสองคนตามความเชื่อ นี่ฮะ ลองฟังคุณยายหน่อยนะฮะคุณยายนัน

ส่วนลูกชายของคุณยายบัวลอยนะครับบอกว่า คุณแม่นะครับกับทาง
พี่สาวคือคุณยายวิไลเนี่ยเขารักกันมากตอนมีชีวิต
แม้บ้านจะอยู่คนละหมู่บ้านแต่เป็นห่วงกันตลอดเป็นไปมาหาสู่กันตลอด
เวลามีกับข้าวมีของกินอะไรจะฝากลูกหลานไปให้กันตลอดนะฮะ
อย่างก่อนจะเสียชีวิตกันเนี่ยแม้ว่าจะออกจากบ้านกันไม่ไหวแล้วเนี่ย
มันเข้าหน้าหนาวนะ เขายังฝากถุงเท้าไปให้กันเลยนะฮะ ค่ะ
เพราะกลัวกันว่าจะหนาวกันนะครับสุดท้ายก็เสียชีวิตวันเดียวกันนะครับ
คือเมื่อวานนี้ นอกจากนี้นะครับ มันเหมือนกับ คุณยายบัวลอยเนี่ย
จะรู้ตัวหรือเปล่าทางลูกชายเขาบอกนะ คือก่อนหน้านี้ อืม
ก่อนเสียชีวิตไม่กี่วันเนี่ยคุณยายบัวลอยแกแบบแกประกาศบอกเลยนะ
บอกอะให้ไปบอกกันเลยนะแถวตะลงตลาดเนี่ย
ใครที่คุณยายบัวลอยแกติดน่งติดหนี้อะไรไว้เนี่ยให้มาเอาให้หมด
แกบอกแกไม่อยากหาบหนี้หามหนี้ติดตัวตอนตายไปด้วย
คือก็เป็นหนี้ไม่เยอะหรอกไม่เท่าไหรหรอกนิดหน่อยนี่ฮะ
ทางชาวโบ้งชาวบ้านอะไรเขาก็มากันแบบเพื่อให้คุณยายแกสบายใจ
นี่นิดหน่อยหน่อยอะไรก็มาให้คงให้คืนเรียบร้อย
พอใช้หนี้หมด แกเสียชีวิตเลย